คุณผู้ชมไปดูความคึกขนองของคนกลุ่มหนึ่งกันหน่อย
เขาคงคิดว่ามันเท่มากทำแบบนี้
ไปเบิ้ลเครื่องกระบะแต่งซิ่งควันดำขโมงเชียว
แล้วมันกลางชุมชนด้วยครับ
ขอถามหน่อยมันเท่มากใช่ไหมเนี่ย
ว่าถ้าควันยิ่งดำยิ่งเยอะมันจะชนะเหรอหรืออะไร
คงคิดไปเองแหละแล้วคงคิดว่าเออทำแบบนี้มันเท่

ฝั่งเนี่ยเป็นตะลงตลาดเนี่ย

ควันดำขมงโฉงเฉงขนาดนี้ เป็นมลพิษอะ
เออนะชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้สิ

เท่าที่รู้เนี่ยนะเหมือนมีเรื่องกันมา
หมายถึงสองคันนี้เขามีเรื่องกันมาแต่ไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะ
คันหนึ่งแซงปาดหน้าไปจอดขวาง
ก็เลยเบิ้ลเครื่องพ่นควันดำใส่อีกคันนึง

ชาวบ้านทนไม่ไหวตะโกนมีตะโกนด่าไปเยอะเหมือนกันนะ

แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยแล้วก็โทรแจ้งตำรวจด้วย
พอกระบาดสองคนได้ยินรถไซเลนตำรวจมาโอ้โหรีบไปแนบเลย
นะฮะแต่ก่อนไปยังห้าวนะเบิ้ลเครื่องปล่อยควันดำเยอะแยะไปหมดเย้ยตำรวจครับ
นะฮะคลิปนี้เพจเจ๊ม้อยวีพลัสเอามาแชร์เอาไว้พร้อมข้อความระบุว่า
กลางเหลือเกินถนนนะคะไม่ใช่ที่มาอวดเบ่งแสดงศักดา
มีปัญหาก็ไปคุยกันอย่าทำแบบนี้
พร้อมระบุพิกัดได้ว่าเกิดขึ้นที่ตำบลมาตรพุทธที่ระยอง อืม
แน่นอนชาวโซเชียลไม่ได้มีใครชื่นชมแล้วฮะ
มีแต่ประนามด่ากันขมทีเดียวเรียกร้องให้ตำรวจจับให้ได้
พวกสายควันดำทั้งหลายท่อแต่งทั้งหลายดำเนินการ
แล้วต้องให้คุกสถานเดียวนะนะฮะ ผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่หน่อยไปดูหน่อยตรงนี้มันยังไง
ไปที่สี่แยกเนินพยอมค่ะนะคะเทศบาลเมืองมาพตะพุธล่ะค่ะ
ก็ไปสอบถามชาวบ้านแบบนี้โอ้ชาวบ้านเนี่ยรีบมาเล่ากันเลยทีเดียว
เพราะว่าทุกคนเห็นกันหมดเขาบอกว่าวันเกิดเหตุโอ้ย
รถมันติดเหลือเกินก็ไอ้สองคันนี่แหละมาเบิ้ลเครื่องควันดำอยู่แบบนี้
รถเขาก็สัญจรไม่ได้ก็แจ้งตำรวจแต่ชาวบ้านเขาบอกแบบนี้
เขาแอบตำหนิว่าก็ตำรวจมาช้ามันไม่ทันการนะ
แล้วเมื่อคืนไม่พอยังมีรถจักรยานยนต์มาเบิ้ลเสียงดังตรงถนนเส้นนี้อีก
หลายรอบไม่ต้องหลับต้องนอนกันเลยชาวบ้านบอกครับ
ไม่ถูกต้องเลยครับไม่ถูกต้องเพราะมันจอดฝั่งสองคันเลย
ขวางถนนนะนะรถก็ติดยาวเลยผมก็เดินไปบอกเขา
บอกไอ้คันสี สีเขียวนะบอกว่าให้เลื่อนรถลงหน่อย
เขาใส่ผมเลยโวยวายจะล่อผมไม่ได้
ว่าเมื่อคืนก็มาพ่อเสีย

แล้วก็สองทุ่ม สองทุ่มสี่สิบหนหนึ่ง

เบิ้ลหมายความว่าไงประกาศสัปดาห์ไง น่าจะ น่าจะประกาศศักดา
เราไปถามอีกท่านหนึ่งครับคุณสมหวังเป็นที่ปรึกษาชุมชนวัดมาบตาพุธก็บอกว่า
ตรงนี้นะรถมันชอบมาเบิ้ลบ่อยไม่รู้มันจะมาเบิ้ลทำไมบ่อยตรงนี้

เวลาแจ้งตำรวจไปก็ไม่มาจับกลุ่มสักทีปล่อยปะละเลยฝากหน่อยตำรวจมาจับให้มันหมดไปสักทีเถอะครับ
ลูกท่านหลานใครผมฝากด้วยเถอะช่วยบอกหน่อยอย่าทำแบบนี้เลย ฝากตำรวจด้วยแล้ว